คุณผู้ชมคะเราเคยพูดถึงกันบ่อยนะคะ
คนลุกที่ของช้างหรือช้างมาลุกที่ของคนเนี่ยนะคะ
มันมีเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ที่ตำบลธาตุทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรีค่ะ
ช้างป่าตกมันแล้วก็มากระทืบคนที่เขากำลังออกไปที่สวนยางเนี่ยนะคะ
ตัวผู้หญิงเนี่ยเขาเสียชีวิตร่างแหลกแหลกเละเลยนะคะ
สามีเห็นศพของภรรยาคือร้องไห้แทบขาดใจเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวทุเรียนสุวรรณเชษฐ์อายุห้าสิบ
ร่างนี่คือแหลกเหลวกระจายเกลื่อนเลยค่ะ
กู้ภัยก็ต้องมาค่อยเก็บชิ้นส่วนอวัยวะ
ใส่ผ้าขาวห่อผ้าขาวอะค่ะ

มากระทืบจนเสียชีวิตตอนที่กรีดยางนะคะ
นี่สามีร้องไห้แบบนี้นะคะ
นี่รายที่สามแล้วคุณผู้ชมในรอบยี่สิบวันนะคะ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
นายพัฒนกรแพงดีอายุ
กู้ภัยสว่างเหตุบ้านทุ่งเหียงจุดบ่อทอง
ก็พาทีมข่าวไปนี่นะคะไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
คือต้องให้เจ้าหน้าที่พาไปด้วยเพราะมันอันตรายนะคะ
ช้างยังคงวนเวียนอยู่ในป่าไม่ไกลจากสวนยางตรงนี้ค่ะ
จุดที่พบศพของผู้เสียชีวิตนะคะจะเห็นเลยว่ารอยเท้าของช้างเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีต้นย่าที่ลักษณะเหมือนกับโดนช้างเหยียบอะค่ะราบไปกับพื้นเลย
นายพัฒนากรบอกว่าได้รับแจ้งตอนหกโมงเช้า
พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ย ผู้เสียชีวิตคือแน่นิ่งเสียชีวิตร่างแหลกเหลวไปแล้วนะคะ
สภาพศพคือกระจัดกระจายเป็นส่วนส่วนส่วนตกอยู่ตามพื้นนะคะ
คาดว่าน่าจะถูกงวงช้างรัด แล้วช้างคงสะบัด แล้วเหยียบกระทืบซ้ำ
หลังเกิดเหตุช้างตัวนี้ก็เดินหนีเข้าป่าไปนะคะฝั่งตรงกันข้ามกับสวนยาง
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่านี่คือรายที่สามในรอบยี่สิบวัน
ก่อนหน้านี้ประมาณสักวันสองวันมีคนเจอช้างตัวนี้เดินเข้าไปในบ้านคนค่ะ
แล้วลักษณะของช้างตัวนี้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกตรงกันว่า
งวงจะค่อนข้างเล็กแต่ตัวใหญ่มากชอบไปไหนมาไหนตัวเดียว

คาดว่าครั้งนี้ที่มาทำร้ายคนจนเสียชีวิตอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าช้างตกมันก็เลยมาก่อเหตุค่ะ
รับแจ้งจากคนแถวแถวนี้เขาบอกว่ามันจะมีอยู่ประมาณสามตัว ที่เดินอยู่ แต่ตัวเนี้ย จะไม่ได้เข้าฝูงกับเขา ครับ จะเดินตัวเดียวไม่เคยเข้าฝูงไม่
เคยอะไรใครเขา ลักษณะของมันคือค่อนข้างนิสัยเป็นไงบ้าง ก็เห็นเขาว่าหน้าหน้า กรณีที่ว่าเขาเห็นกันน่าจะเป็นช้างที่ว่าตัวเนี้ยน่าจะตกมัน
ทีมข่าวก็ไปคุยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ
หลังจากนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบ่อทองราชบำรุงนะคะ
ในเทียนทองแย้มอายุห้าสิบหกสามีของผู้ตายค่ะ
ยังทำใจไม่ได้นะคะเพราะว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยในเทียนบอกผมก็อยู่ตรงนั้น
ผมเห็นภรรยาถูกช้างทำร้ายต่อหน้าต่อตาแต่ผมเองก็ไม่รู้จะช่วยยังไง เข้าไปช่วยไม่
เข้าไปช่วยไม่ทันจริงในเทียนบอกว่าภรรยาเนี่ยกำลังขึ้นไปเก็บน้ำยางคนเดียว
ส่วนตัวเขาเนี่ยเก็บอยู่อีกที่หนึ่งก็คือแบ่งพื้นที่กันเก็บอะค่ะ
เขาได้ยินเสียงดังตุ๊บเหมือนอะไรกระแทกพื้น
บริเวณที่ภรรยากำลังเก็บน้ำยางอยู่นะพอวิ่งไปดูเห็นช้างตัวใหญ่มากนะคะ
กำลังทำร้ายภรรยาอยู่เลยพยายามจะช่วยค่ะแต่ช้างเนี่ยหันมาขู่
ก็เลยวิ่งไปหาลูกสาวที่กำลังเก็บยางอยู่เหมือนกันอยู่ใกล้แถวนั้น
จนเนี่ยค่ะช้างก็เลยทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิตนะคะ ตอนที่มันทำร้ายอะ ตอนนั้นแฟนนี่ร้องเสียงดังไหมหรือว่า ไม่มีเสียงเลย ไม่มีเสียงได้ยินเดพุบพับพุบพับอย่างเงี้ย เหมือนกับใครสะบัดผ้า
ประมาณนั้นแหละ แต่จังหวะนั้นเราได้ยิน ได้ยินผมก็ลุกขึ้นไปดู วิ่งไปแล้ว พอผมมองเห็นช้างผมนึกว่ามันช้างนี่ว่ะ
ผมจะไปช่วยก็มันช่วยไม่ได้แล้วช้างตัวมันใหญ่เนอะผมก็วิ่งมันหันหัวลงมา
มันจะไล่ผมอีกผมวิ่งไปก่อนทีนี้วิ่งไปหาลูก
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวสุนีรัตน์ทองแย้มอายุสามสิบห้า
ก็บอกว่าพ่อกับแม่เข้าไปเก็บน้ำยางที่สวนยางตั้งแต่เช้ามืด
พ่อเจอกับช้างตัวใหญ่มากนะคะก็วิ่งหนีตะโกนเรียกแม่ให้วิ่งหลบ
แต่แม่อยู่ไกลไม่ได้ยินแล้วก็มองไม่เห็นเพราะว่ากำลังหันหลังเก็บน้ำยางอยู่
ก็เลยถูกช้างทำร้ายช้างตัวที่ทำร้ายแม่ค่ะตัวใหญ่มาก
คาดว่าน่าจะตกมันเพราะปกติแล้วไม่เคยมีช้างมาทำร้ายใครในสวนยางนี้เลยนะคะ
ช่วงสองวันก่อนช้างตัวนี้เคยเข้ามาในสวนแล้วครั้งหนึ่ง
เข้ามาขู่พ่อที่สวนแต่พ่อไม่ได้เล่าให้ใครฟัง
เพราะกลัวว่าคนในบ้านจะตกใจกลัวแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ไม่เคยเห็นปกติจะเห็นแต่บริวารช้างตัวแค่นี่เหมือนมันช้างจ่าฝูงอย่างนี้เลยค่ะ
คือตัวใหญ่สูงมากคือเห็นตกใจคือคือเขาเห็นแบบเขาเห็นเราปุ๊บเขาเลี้ยวหาเลย
ก็เลยวิ่งกระโดดขึ้นรถวิ่งขับรถหนีกันเลย

ไม่อะเขาไม่กลัวคนค่ะใช่อะได้ยินแต่พ่อตะโกนเรียกว่าแม่โดนช้างแม่โดนช้างไล่
ก็นึกว่าแค่ช้างไล่คงจะวิ่งมาที่เราเพราะเราก็กำลังจะอยู่หน้าบ้าน
กลัวช้างจะมาเนี่ยที่ไหนได้เขาบอกว่าแม่ก็โดนช้างกระทืบไปแล้ว
ใช่อยู่พ่อพ่อก็ไม่เห็นค่ะแม่ก็ไม่เห็นถ้าแม่เห็นแม่ก็คงจะไม่ขึ้นไป
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับนายสมจิตหาผลสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเทศบาลธาตุทองนะคะ
เป็นเจ้าของสวนยางที่เป็นจุดที่เกิดเหตุนะคะเขาเล่าให้ฟังว่า
ตอนที่กำลังขับรถไปตามเส้นทางเขาก็เห็นนะเห็นช้างกำลังข้ามถนน
แล้วก็ได้เจอกับลูกสาวของผู้ตายมาบอกว่าแม่ถูกช้างทำร้ายเสียชีวิต
ก็เลยมั่นใจว่าน่าจะเป็นช้างตัวเดียวกันที่เพิ่งเห็นเดินข้ามถนนไปเมื่อกี้นี่เลย
ลักษณะเหมือนตกมันนะคะคือช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาว
ช้างจะตกมันเป็นประจำค่ะก็เลยคาดว่าสาเหตุก็คือช้างตกมัน
ก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้หลังเกิดเหตุก็ไปดูจุดที่ผู้ตายเสียชีวิตนะคะ
ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าอะค่ะเพราะว่าผู้ตายเพิ่งจะเก็บน้ำยางได้แค่ต้นเดียว
นี่นะคะแล้วถังที่ใส่น้ำยางเนี่ยยังตกอยู่ในที่เกิดเหตุเลย
มีน้ำยางอยู่แค่นิดเดียวหลังเกิดเหตุก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะ
ให้มาช่วยดูหน่อยเพราะชาวบ้านเริ่มรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วนะคะ
แล้วแกไม่ไปบอกผมแกก็เก็บเงียบไปคุยกับคนงานข้างบ้าน
เหมือนจะจุดทูปหรือขอบอกอะไรอย่างเงี้ย ว่าอย่ามาทำอะไรนี่ช้างเดี๋ยวนี้
ไม่รู้แล้วตรงนั้น ด้านในอำเภอบ่อทองค่ะนายกิติพงศ์กิติคุณ
ก็นำเงินไปช่วยเหลือทางครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็บอกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาก
ได้มีการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการออกหนังสือเตือนชาวบ้านไปแล้วค่ะ
ให้เจ้าหน้าที่ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ช่วยประชาสัมพันธ์ชาวบ้านไปแล้วนะคะ
เรื่องต้นนะตอนนี้ก็เลยบอกว่างดออกจากบ้านตั้งแต่ตีสี่ถึงแปดโมงเช้า
เพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ช้างป่าออกหากินเบื้องต้นเป็นการป้องกัน
เบื้องต้นไว้ก่อนว่าอย่าออกจากบ้านช่วงเวลานั้น อ่าแต่ชาวบ้านบางคนบอกว่าก็
จำเป็นต้องออกไปกรีดยางอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ลำบากกันอยู่นะครับ